ปลดทุกข์ต่อต่อไปด้วยเป็นเรื่องของทุกชาวบ้าน ร้อง นะครับ สานต่อภารกิจนะครับเพราะว่าเรื่องของเรื่องครับมีเกษตรกรไปปลูกมันเทศญี่ปุ่น แล้วบอกว่ามีบริษัทแห่งหนึ่งไป รับปาก ใช่ไหม อ่าร้องมาเลยฮะพวกเราพร้อมทำ หน้าที่ในรายการรถปลดทุกข์ฮะ ครับ ครับ อ๋อ ผมเดาทางถูก เรื่องแบบนี้ร้องทุกข์กันมา
ไม่ว่าจะเป็นไร่ไม่ว่าอ้อยไม่ว่าจะเป็นอ้อยไม่ว่าจะเป็นมัน
บอกว่ามีนายทุนมาส่งเสริมการปลูก
ปลูกเลยปลูกกี่ร้อยไร่ก็ว่ากันไปเดี๋ยวรับซื้อทั้งหมด

นี่แหละครับแล้วจะร้องอะไรให้ใคร

บอกว่าประธานกลุ่มต่อต้านแชร์ลูกโซ่นะครับ
ก็เลยพาเกษตรกรร้องเรียนศูนย์ดำรงธรรม
กรณีถูกหลอกปลูกมันญี่ปุ่น

เนื่องจากว่าผู้เสียหายยังมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น

ที่สารากลางจังหวัดนครราชศรีมา

คือยอดมันเทศญี่ปุ่นนะครับ

ชาวบ้านก็เลยต้องร้องเรียน

นายสามารถเจนชัยจิตรวนิชนะครับ
ประธานสมาพันธ์ต่อต้านแชร์ลูกโซ่

ก็นำเกษตรกรผู้ปลูกมันเทศญี่ปุ่น
ซึ่งผู้เสียหายเพิ่มเติมจำนวน หกสิบ ราย
เข้าร้องเรียนผ่านศูนย์ดำรงธรรม
เพื่อเร่งรัดติดตามความคืบหน้า

ด้านนายศิรเวชวิริยยืนยงเกษตรกร

เริ่มแรกทางบริษัทได้เชิญชวนให้ปลูก
ประเทศญี่ปุ่นนะครับ

ประมาณ สามแสนสองหมื่น บาท

ทางบริษัทกลับไม่มีการเซ็นรับยอด
หรือว่าออกเอกสารการส่งรับยอดแต่อย่างใด
และไม่มีการโอนเงินค่าตอบแทน
ตนสอบถามไปยังบริษัทกลับได้คำชี้แจงว่า
จะทำการตรวจสอบและจะแจ้งยอดทีหลัง
ซึ่งไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันไว้
ว่าจะรับซื้อยอดที่ไร่และจ่ายเงินให้ทันที
มาร้องเรียนศูนย์ดำรงธรรมก็เพื่ออยากจะได้เงินคืน
เพราะตอนนี้ลำบากมากต้องจ่ายค่าดอกเบี้ยเงิน
แล้วไปกู้ยืมเงินมาลงทุนทุกเดือนครับ ค่ะ
เดือดร้อนที่ กู้หนี้ยืมสินมาแล้วทั้งดอกเบี้ย

แล้วเจ้าของที่ทั้งค่าไถค่าแปรค่า

เจตนาเขาเล่นเขาคิดว่าโกงชัด
ก็ชี้แจงและนำผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบโกดัง
เก็บยอดมันเทศญี่ปุ่นที่รับซื้อมาจากเกษตรกร
เขายืนยันว่าบริษัทไม่ได้คิดทำธุรกิจแบบแชร์ลูกโซ่
ทุกอย่างโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้
และที่ไม่ได้จ่ายเงินค่าตอบแทนแก่เกษตรกรบางราย
จากผลผลิตที่ได้จากเกษตรกรไม่เป็นไปตามข้อตกลงที่ให้ไว้นะครับ
ปัจจุบันคนหันมาใส่ใจเรื่องของยอดยอดมันเทศเป็นอย่างมาก
ยอดมันเทศนะครับส่วนใหญ่นะครับรู้ไหมว่าเขาจะมี เรื่องของใบนะครับ
เรื่องภูมิคุ้มกันนะครับสรรพคุณนะฮะ
แล้วก็หยุดยั้งเลือดจากบาดแผลลดน้ำตาล
ขับระบายพิษรักษาโรคมองไม่เห็นในที่มืดนะครับบำรุงร่างกาย

คือมีหลายอย่างปกตินะครับคนจะหันกินแต่หัวมัน
อันนี้ใบมันเทศทำไมราคาแพง

ใช่ครับสรรพคุณดีบอกต้องมีคุณภาพ
นายทุนมาบอกให้ปลูก
พอปลูกไว้ก็ไม่รับซื้อ
นี่แหละนะครับ แล้วก็อุ้ยนะครับครับ
นอกจาก ราคาไม่ได้แล้วครับครับ
ฟ้าฝนไม่เป็นใจอีกตัวเร็วตัวเร็วมากเพราะ

เดี๋ยวรายการรถปลดทุกข์รับเรื่องไว้

ใช้ทุกช่องทางในการร้องเรียนได้เลยนะครับ

แล้วเจอกันในรายการทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลย

กับเราสองคนคุณน้ำแข็งกับผมนะฮะ